คนก็เลยเปรียบเทียบนะก็เอามาเปรียบเทียบกับซุปตาอีกคนนึงใช่ไหมคุณเชอรี่
อืมก็คือคุณณเดชน์คุกิมิยะนั่นเองเขาบอกว่าหูความดังก็สูสีไม่แพ้กัน
ณเดชน์ก็ดังมาก่อนด้วยแต่เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับพระเอกอย่างที่ชื่อณเดชน์คนนี้นั่นเองค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าต่างกันมากจริงเขาว่ากันอย่างนั้นนี่มีการเปรียบเทียบในโลกโซเชียลนะคะ
บอกว่าได้รับคำชื่นชมมากๆเลยจากสมาชิกรายหนึ่งเล่าเรื่องราวความประทับใจที่มีต่อพระเอกสุดฮอตณเดชน์คุกิมิยะ
ยืนยันเลยว่าณเดชน์เป็นคนติดดินแล้วก็แสนจะเป็นกันเองด้วย
โดยมีการเอ่ยปากถามไถ่แล้วก็พูดคุยกับทีมงานอย่างสนิทสนมนะฮะอีกทั้งยังสั่งอาหารมาเลี้ยงแล้วก็รับประทานด้วยกันแบบไม่ถือตัวด้วย
เวลาอย่างที่บอกไปพระเอกนางเอกเขาจะไปกินข้าวห้องนึงณเดชน์มา อย่างนั้นมานั่งคลุกคลีกินกับแฟนคลับกับนักแสดงสมทบเลย ค่ะ
แล้วก็จากเรื่องราวความประทับใจดังกล่าวนะก็เลยถูกเอาไปเปรียบเทียบกับดีเจพุทธนี่แหละที่เขาบอกว่าเพิ่งสร้างวีรกรรมสุดยี้ให้กับแฟนคลับสายหัวนั่นเอง
แต่ณเดชน์ยอมรับนะคะว่าพอทราบข่าวอยู่บ้างแล้วล่ะแต่ว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้แล้วกัน
ก่อนจะบอกว่าตัวเองเนี่ยมักจะให้ความสนิทสนมกับทีมงานเพราะมองว่าทุกคนคือทีมเดียวกันทำงานร่วมกัน
ซึ่งก็เคยมีประสบการณ์ทำงานร่วมกับนักแสดงตัวประกอบหลายครั้งอาจจะมีติดขัดอยู่บ้างแต่จะใช้วิธีการพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจกันมากกว่าค่ะ
ตอนนั้นถ่ายโฆษณาแล้วก็อากาศมันร้อนจริงนะฮะแล้วผมก็หิวด้วยประเด็นคือผมหิวอะไรเงี้ย
แล้วก็เออก็เลยถามทุกคนว่าจะกินด้วยกันไหมจะได้สั่งมาเผื่ออะไรอย่างนี้ผมก็สั่งมาเผื่อ
พวกช่างไฟทีมงานอะไรอย่างนี้ปกติอยู่แล้วนะตามกองตามอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ทำงานเหมือนกันคนทำงานเหมือนกันมันก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็เลยวันนั้นอากาศร้อนด้วยผมก็หิวด้วยอย่างที่บอกอะไรอย่างนี้ก็ดีใจครับดีใจก็
เราก็ได้ สร้างความประทับใจให้กับเขาไปในส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่จริงเราไม่ได้หวังอะไรเลยนะฮะ
เพราะว่าจริงๆผมก็ทำอะไรแบบนี้อยู่ที่กองละครบ่อยๆอยู่แล้วนะไม่ใช่แบบว่าเออจะทำเพื่อที่จะมามีข่าวหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่งั้น
ผมก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ในตรงนั้นแต่ว่าถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดจากการที่คุยกันแล้ว
หรือว่าการไม่ใส่ใจจากการทำงาน
มันก็จะต้องมีการคุยกันให้เข้าใจ
ไม่เชิงอารมณ์มันก็เป็นการคุยปรับความเข้าใจแบบซะมากกว่าอะไรอย่างนี้ครับ